คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เกิดเหตุอลหม่านขึ้นในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกานะครับ
ชาวบ้านก็ตกอกตกใจในรถปกติแล้วน่าจะเห็นคนนั่งอยู่
หรือไม่ถ้าไม่มีคนนั่งก็จอดไว้เฉยๆแต่คราวนี้ไม่ใช่คนครับ
และไม่ใช่สิ่งที่บางคนเรียกว่าเป็นวิญญาณ แต่มันคือหมีเข้าไปนั่งอยู่ในรถนะครับ
คำถามคือว่าเข้าไปนั่งอยู่ได้ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพบว่า
คาดว่าหมีตัวนี้น่าจะเปิดประตูเข้าไปได้เองเพราะโดยรอบไม่มีร่องรอยการทุบรถนะครับ
เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่รัฐโคโลราโดในสหรัฐนั้นรับแจ้งให้ไปช่วยเหลือหมีตัวหนึ่ง
เข้าไปติดอยู่ในรถยนต์ครับโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุว่า
ไอ้เจ้าหมีตัวนี้เนี่ยเข้าไปได้ยังไงเจ้าของรถยนต์คันหนึ่งบอกว่า
จู่หมีตัวนี้เข้าไปอยู่ในรถทั้งๆที่ประตูยังปิดอยู่
แล้วไม่มีร่องรอยทุบกระจกหน้าแตก เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้วิตกกังวลนะครับ
ว่าจะช่วยมันออกมาได้หรือเปล่าแต่เกิดคำถามว่า
แล้วหมีเนี่ยเข้าไปอยู่ในรถคันนี้ได้ยังไง
ในที่สุดครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามเปิดท้ายรถ
แล้วก็ปล่อยให้เจ้าหมีตัวนี้ค่อยออกมาเองนะครับ

เพราะว่าหมีนี่เอาแหมจะไปเล่นกับเขาด้วยนี่ก็ไม่รู้อารมณ์เขานะครับ

หมีตัวนี้รีบวิ่งเข้าไปในป่าทันที
เหตุการณ์นี้โชคดีครับไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเมื่อเจ้าของรถเข้าไปตรวจสอบภายในรถ
พบว่าโอ้โหสภาพอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เสียหายอย่างมากครับภายนอกยังสดใสอยู่แต่ข้างในนี้
เจ้าของบอกว่าต้องขอเวลาในการเยียวยาพอสมควรนะครับ